คุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านยังจำโอท่าผู้ได้ไหม
โอท่าผู้เนี่ยหมอปลาเคยไปช่วยเอาตัวมาจาก
ศูนย์บำบัดยาเสพติดที่วัดแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
ตอนนั้นที่เป็นข่าวว่านี่แทบจะไม่ใช่ศูนย์บำบัดอยู่แล้วอะค่ะ
สภาพความเป็นอยู่ไม่ดีเลยนะคะจนกระทั่งศูนย์ถูกสั่งปิดไป
ตอนแรกคิดว่าจะกลับตัวกลับใจหรือเปล่า
คิดผิดค่ะไม่ใช่เลยนะคะ
ล่าสุดไปทำวีรกรรมใหม่ไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ในอู
พอคนไปเจอถามว่าทำอะไรไม่ยอมบอกว่าขโมยนะ
แน่นอนคงไม่บอกอะค่ะบอกว่าส้มรถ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

ว่าพฤติกรรมเหมือนเดิมเลยมาอยู่กับเพื่อนๆหลายคนรวมกันแล้วขโมยของเพื่อนๆอะ จนเพื่อนในในในบ้านที่หมอปลาเอามาเลี้ยงดูเนี่ยเขาเอือมระอาหมดแล้วอะเอือมระอาหมดแล้วแล้วสุดท้ายเห็นไหมคะไปก่อเหตุขโมยขโมยอีกแล้วจะอยู่ได้ไหมเนี่ย คงอยู่ยากแล้วอะนะคะเพราะนิสัยนี้แก้ไม่หายยังคงขโอ้าว อืมมยต่อไปนะคะ